สั่งตัวจ่ายเพิ่มมาก่อนจะเสิร์ฟอะค่ะ
พนักงานเลยแจ้งไปก่อนว่า

แต่ถ้าไม่รับเดี๋ยวทางร้านยกเลิกให้
ลูกค้าก็คือแบบโวยวายอีกเหมือนเดิม

ไม่ควรมีจ่ายเพิ่มปิดระบบไปเลย

สั่งเมนูในที่แบบต้องจ่ายเงินอะเยอะมาก

เป็นร้านบุฟเฟ่ไม่ควรมี à la carte

เหตุการณ์วันมันจะมีทั้งหมดสองวัน
ตอนแรกอะเอ่อพนักงานยังไม่ได้มาแจ้งเรานะ

คือวันแรกลูกค้าคนนี้มา

แล้วก็สี่เก้าเก้าทีเนี้ยยุ้ยไม่แน่ใจว่า
ลูกค้าเลือกราคาไหน น่าจะเป็น

ถ้าไอตัวบุฟเฟ่ต์มันจะเขียนได้ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์
แล้วก็กดได้ไม่อั้นแล้วมันจะไม่มีราคาขึ้น

ลิงก์แล้วปุ๊บทีเนี้ย ลูกค้าก็ไปสั่งไอ้ตัวที่มันเป็นต้องจ่ายเพิ่ม
ซึ่งสั่งในราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทรวมทั้งหมดอะนะคะ
แต่พอตอนคิดเงินปุ๊บ ลูกพนักงานมาเก็บตังค์ลูกค้าโวยวาย
ว่าแบบเอ้ยทำไมตัวนี้ต้องจ่ายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีเนี้ยเนื่องจากว่าเราเปิดร้านใหม่ๆตอนนั้นเอ่
เราก็เลยคิดว่าเออสงสัยพนักงานเราอะ อธิบายไม่ละเอียดเองอะไรอย่างเงี้ย
วันแรกเราก็เลยโอเคไม่เป็นไรไม่เก็บตังค์ลูกค้า
ก็เลยเก็บแค่เท่าราคาบุฟเฟ่ต์ก็อาจจบๆไปเพราะว่า

ผ่านมาประมาณสองวันหรือสามวันเนี่ยค่ะ
ลูกค้าคนเดิมมาอีกมาอีกรอบแล้วทำพฤติกรรมเหมือนเดิม
เป๊ะพอพนักงานเราอะจำได้ว่าเป็นลูกค้าคนเดิม
Step เดิมเราก็อธิบายแบบละเอียด เสร็จแล้วปุ๊บ
ลูกค้าสั่งไอ้ตัวที่เป็น à la carte ที่ต้องจ่ายเพิ่มมาค่ะ
ตัวนั้นมาอีก ทีเนี้ย แต่พนักงานเราไหวตัวทันละ
พนักงานเราเห็นแล้วว่าลูกค้าสั่งตัวจ่ายเพิ่มมาก่อนจะเสิร์ฟอะค่ะ
พนักงานเลยแจ้งไปก่อนว่า เอ่อตัวนี้เป็น à la carte ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ
ลูกค้าจะรับไหม ถ้าลูกค้า เอ่อ จะรับต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ
แต่ถ้าไม่รับเดี๋ยวทางร้านยกเลิกให้
ลูกค้าก็คือแบบโวยวายอีกเหมือนเดิมใช้ step เดิมเลยว่าแบบว่า
เป็นร้านบุฟเฟ่ไม่ควรมี à la carte ไม่ควรมีจ่ายเพิ่มปิดระบบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็เลยปิดระบบให้เขาปิดระบบที่มันเป็นตัว à la carte อะค่ะ
ปิดออก แต่ว่าระบบของเราเนี่ยมันไม่สามารถปิดโต๊ะเดียวได้
มันก็เลยต้องปิดระบบของทั้งร้านไปเลย
แล้วในระหว่างนั้นที่ลูกค้าท่านเนี้ยทานอยู่
เราก็ต้องแจ้งลูกค้าท่านอื่นว่าใครที่จะตัดใครที่
สั่งเพิ่มนอกเหนือจาก à la carte อย่างเงี้ยเออให้มาแจ้งกับพนักงาน

ปัจจุบันนี้ลูกค้าก็เข้าใจผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะคะ
อันนี้พี่ก็ขอบคุณมากเพราะจริงๆส่วนใหญ่เราเจอแต่ลูกค้าน่ารักน่ารักอยู่แล้ว
แต่สำหรับเอ่อลูกค้าบางส่วนอย่างเงี้ย
อยากให้เข้าใจผู้ประกอบการร้านบุฟเฟ่ว่าจริงๆแล้ว
เก็บกำไรของเราอะไม่ได้เหลือเยอะ
เราแบบจริงๆอะก่อนหน้านี้ก็มีอีกกรณีหนึ่ง
หลังจากคลิปนั้นไปแล้วนะคะ ลูกค้ากินเหลือเยอะมาก

นะคะด้วยความที่ลูกค้าก็น่ารักมากๆ
เราก็เลยแบบเออไม่ปรับลูกค้าหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ